วินาทีตำรวจเขาไล่ล่าคนร้ายขับรถแหกด่านตรวจยาเสพติดขับไล่กัน สามสิบ กว่ากิโลไปดูสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นนาทีที่ตำรวจกำลังขับรถตามไล่ล่ากดดันรถต้องสงสัยคุณผู้ชมดูนะฮะ
เป็นผู้ต้องสงสัยสุดท้ายนี่เลยครับเสียหลักเคว้งกลางถนนพลิกตกครองไปเลยครับ
คนขับก็บาดเจ็บแต่รถเนี่ยพังยับเยินนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีตำรวจทางหลวงเนี่ยเขาตั้งด่านตรวจสกัดยาเสพติด
รถคันนี้พอมาถึงไม่ยอมหยุดขับแหกด่านไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถตามสักประมาณสามสิบกิโลได้สุดท้ายรถคันนี้เสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำลงไปเองนะครับ
ก่อนจะรวบตัวชายในรถเนี่ยสองคนก็พาไปตรวจสอบสารเสพติดที่โรงพยาบาลแก่งหางแมว
พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะด้วยก็ฉี่ม่วงนะครับ
ก็โดนแจ้งข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้า
และหนึ่งในผู้ต้องสงสัยยังเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายสารในคดียาเสพติดมาด้วยนะครับ
สุดท้ายตำรวจก็ถูก จับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งคู่แล้วก็นำทั้งคู่นั้นไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ